อีกหนึ่งเหตุการณ์ก็คล้ายกันเป็นความหึงหวงเหมือนกัน
แต่สามีภรรยาเป็นทหารทั้งคู่มียศใหญ่ทั้งคู่
ฝ่ายผู้หญิงเนี่ยเล่นไลน์ฝ่ายชายก็เล่นแต่ไลน์

ระแวงว่าผู้หญิงจะมีชู้กระทืบเมียจนตายคุณ
เข้าไปตรวจสอบไปควบคุมตัว
ฝ่ายชายเนี่ยยศถึงพันธาอากาศเอก
นบอนันต์มงคลรุ่งทรัพย์อายุสี่สิบปี
นะฮะก็เอาตัวไปสอบปากคำเพราะว่าทะเลาะกับภรรยา
ไปทำร้ายร่างกายภรรยาจนตาย
ภรรยาเนี่ยคือนาวาอากาศตรีหญิงรัศดาธรอายุสามสิบเก้าปี
เสียชีวิตในห้องพักในแมนชั่นตำบลราวัยอำเภอเมืองภูเก็ตนะครับ
พันธาอากาศเอกนบอันนันต์ให้การสารภาพ
ลงมือทำร้ายร่างกายภรรยาจริง
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยก็ไปเปิดห้องพักในแมนชั่นกับภรรยา
แล้วก็ลูกชายลูกสาวมาท่องเที่ยวกัน
ระหว่างนั้นเนี่ยเอ๊ะภรรยาคุยไลน์กับใครตลอดเลย
ไม่หยุดเลยเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
เขาเกิดความระแวงคิดว่าภรรยาจะมีชู้คุยกับผู้ชาย
ก็โตเถียงกันมีปากมีเสียงกันอย่างหนัก
ถึงขั้นกับลงมือลงไม้ตบตีภรรยา
แล้วก็ใช้เท้ากระทืบภรรยาจนหมดสติคาห้อง
หลังจากนั้นก็โทรศัพท์แจ้งเจ้าหน้าที่
ให้พาภรรยาส่งโรงพยาบาลแต่ก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาครับ
อันนี้คือฝ่ายสามีที่เป็นคนทำนะเป็นยศถึงพันธาอากาศเอกนะฮะ
ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนถึงแก่ความตาย
ส่วนลูกชายกับลูกสาวสองคน แล้วอยู่ในเหตุการณ์ด้วยนะลูกเนี่ย
อยู่ในความดูแลของตำรวจแล้วก็จะประสานหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแล
เพราะว่าตอนนี้ คุณผู้ชมฮะเด็กสองคนนี้ยังไม่รู้ว่าแม่นั้นเสียชีวิตไปแล้วนะครับ
ยังถามอยู่เลยว่าแม่อยู่ไหน
แล้วก็ไม่รู้ว่าพ่อถูกตำรวจจับกลุ่มเข้าคุกไปแล้วนะครับ
ก็ยังต้องหาโอกาสที่จะต้องบอกลูกให้รับทราบเรื่องที่มันเกิดขึ้นด้วย

อันนี้มันก็เกิดจากความหึงหวงเรื่องของการใช้ไลน์นั่นเองนะครับ